ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนี้ก็หลายคนติดตามรอคอยรอฟังกันมากเลย
สำหรับคุณแม่สายสตรองสตรองแท้เลย
เธอคนนี้คือต้องบอกว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย
คุณแม่เป้ยปานวาดเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็มาทำงานเลย
วันนี้สื่อทุกสำนักก็ไปดักรอเธอออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก
หลังจากที่มีประเด็นเรื่องมือที่สามเกิดขึ้นอีกครั้งในครอบครัวของเธอนะคะ
แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือแจ้งทีมงานแจ้งสื่อมวลชนไปแล้วว่า
แต่จะเปลี่ยนเป็นคุณแม่กะแตสุพักษรแทนนะคะ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างที่เรารู้กันดีว่าคุณเป้ยอยู่โรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บแต่งสวยจัดเต็มปั๊บ

เพราะเธอบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดถึงปัญหาครอบครัว
ได้แต่ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้เธอค่ะ
ขออนุญาตไม่ตอบเนาะขออนุญาตไม่ตอบ
แต่ว่าณตอนนี้คือเป้ยรู้อย่างเดียวก็คือสิ่งที่เป้ย อยากจะทำตอนนี้ก็คือ
โฟกัสเรื่องลูกเรื่องเด็กในท้อง ให้ คลอดออกมาปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงค่ะขอบคุณมากที่เป็นห่วงเป็นห่วงเรา
แล้วก็คือก็จะมีหลายข้อความเข้ามาถึงเราเนาะว่าเออเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเราด้วย
เป็นห่วงน้องโปรดแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองส่วนเนาะก็คือทางด้านท้องแข็งแล้วก็ทางด้านความเครียด
แต่งสวยจัดเต็มมาร่วมงานตามเดิมถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวไปแล้วนะคะ
แต่ก็มีการสัมภาษณ์คุณแม่กระแตไปแหละเพราะว่าเธอมาร่วมงานกันสองคนพอดีเลย จริงๆแล้วก็ต้องให้กำลังใจ
คุณเป้ยนะเพราะว่าตอนนี้เธอท้องแก่ใกล้คลอดมากแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพแล้วกัน
ใช่ เขาแชร์กันเยอะมากว่าคุณเป้ยเนี่ยบอกว่ารับงานแล้วเทไม่ได้ เห็นภาพในโซเชียลที่ลงกับน้องโปรด
ก็เลยแต่งหน้าทำผมมาที่โรงพยาบาลโดยน้องฉัดนี่แหละค่ะ
แต่งหน้าทำผมให้นะคะต้องบอกว่ามีสปีริตมากยังไงทุกคนก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับแม่เป้ยกันด้วยนะ